ตอนนี้เป็นที่ฮือฮากันมากเลยอ้วกหมู คือราคาเนี่ยมันสูงมากคือหลายคนพอ อ้าวทำไมฮะ

ว่ามันจะต้องแบบแย่แน่เลยใช่ไหมโอ้โหสิบเก้าล้าน
นะคุณเอาไหมล่ะเออเหมือนตอนที่เขาเจออะไรนะที่ในทะเลที่เป็นของปลาวานคล้าย
คุณผู้ชมไปดูหน่อย พาไปดูหน่อยว่าไอ้อ้วกหมูที่ว่าหน้าตามันเป็นยังไงหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนก้อนเศษขนนะคะเขาเรียกกันว่าอ้วกหมูหรือว่าก็คือสำรอกหมูนี่แหละนายอนุชาอินทมาพลอยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าในตำบลนาเริกอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเขาไปเจออยู่ในถุงน้ำ

ทีนี้ผู้ใหญ่อนุชาเขาเล่าให้ฟังไงว่าคือเขาเนี่ยซื้อหมูตายแล้วนะ
หนักสองร้อยกิโลกรัมมาเอามาเข้าเครื่องบดเอาไปเลี้ยงปลา
ซึ่งส่วนอื่นมันบดได้ละเอียดหมดเลย
เหลือถุงน้ำดีเนี่ยค่ะบดยังไงก็ไม่เป็นอะไรเลย
ก็เลยผ่าออกมาดูเห็นเป็นก้อนเศษขนหมูสองก้อน
ก้อนแรกเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมยาวสิบหกเซนติเมตรกว้างสิบสองเซนติเมตรหนักหนึ่งกิโลกรัมแน่
อีกก้อนเป็นลูกกลมรียาวสิบเซนติเมตรกว้างหกเซนติเมตร

ตอนนี้เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไอ้ก้อนอ้วกหมูเนี่ยเอาไว้ทำอะไร

ทีนี้คุณสงสัยดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้อ้วกหมูเนี่ยทำไมมันราคาแพงแล้วมันจะเป็นยาเป็นยังไงได้บ้าง
เขาบอกว่ามีแพทย์แผนจีนค่ะขนานนามไว้ว่าอ้วกหมูเนี่ยคือสมบัติล้ำค่าของหมู
เป็นยาอายุวัฒนะรักษาโรคทำให้ร่างกายแข็งแรง
ถ้าเอาไปผสมกับยาจีนจะช่วยขจัดพิษออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งอ้วกที่มีราคาสูงต้องเป็นอ้วกจากถุงน้ำดีเท่านั้นด้วย
ถ้าเป็นอ้วกในกระเพาะอาหารจะไม่มีราคาเลย
คือถ้าเป็นอ้วกในกระเพาะอาหารก็คืออาหารที่หมูมันกินเข้าไปแล้วก็อ้วกออกมา
คือเป็นอ้วกปกติแต่อันนี้มันไปอยู่ในถุงน้ำดี มันก็เลยมี เหรอ อ๋อไม่ใช่คุณผู้ชมดูแล้วไปผ่าท้องหมูเอาอ้วกออกมาขายไม่ได้ เออไม่ได้นะคือเนี่ยคุณสังเกตไหมไอ้พวกถุงน้ำดีที่เขากินดีงูกันกินดีหมีกันคนจีนอะ เขามองว่าตรงเนี้ยมันคือยาที่ทำให้ให้ อายุวัฒนะ